ชุดซีเกมตอนนี้ก็คงฝึกซ้อมต่อเนื่องที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
แบ่งการฝึกซ้อมออกเป็น สาม ช่วงนะครับ แล้วก็มีการอบรมเรื่องการห้ามใช้สารกระตุ้นในการแข่งขัน
นอกจากนี้ครับก็ยังได้นักเตะที่เสร็จภารกิจกับสโมสรนะครับ
มาสมทบเพิ่มเติมอีกหลายรายครับซึ่งการซ้อมได้ขยับเวลามาเล็กน้อยนะครับ
เนื่องจากฝนตกลงมาอย่างหนักเมื่อวานที่ผ่านมานะครับด้านอาชิตพลคีรีลมนะครับ
กองหน้าทีมชาติไทยชุดซีเกมก็บอกว่าการที่เขาเองเนี่ยยิงประตูให้กับต้นสังกัดอย่างเอาบวกได้
ก่อนมาซีเกมเนี่ยก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองพอสมควรไปแข่งขันครั้งนี้ก็ไม่ได้กังวลอะไร
เพราะว่าเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วครับทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่มบี
นัดแรกทีมชาติไทยพบกับสิงคโปร์วันที่ สามสิบ เมษายนนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
สำหรับนักกีฬาชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดต้องใช้ชุดใหญ่ครับ
เพราะว่าเป็นรายการสำคัญนักกีฬาในภูมิภาคนี้กำลังพัฒนาขึ้น
ซึ่งจากชุดนี้เนี่ยมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปชิงแชมป์โลกต่อนะครับ
ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการบาดเจ็บให้ดีนะครับ
เป้าหมายคิดว่าภูมิเซเนี่ยน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งเหรียญทองนะครับ
ส่วนต่อสู้ก็อยากจะได้มากกว่าครั้งก่อนที่ห้าเหรียญทองนะครับ
ด้านน้องเทนนิสเองก็เผยว่าจะไม่ประมาทในครั้งนี้นะครับ
เรื่องของกรรมการเนี่ยเคยมีประสบการณ์อยู่แล้ว
รู้ว่าเป็นอย่างไรจึงไม่กังวลแต่อย่างใดนะครับ
เตะให้คะแนนขาดเข้าไว้เพื่อลดความผิดพลาดด้วยนะครับ